เรื่องของการกินใครหิวยกมือขึ้น
ถ้าหิวแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยทานนะคะ

ชอบอยู่แล้วข้าวหมกไก่นี่มันกลิ่นมันหอม
แล้วถ้าเป็นข้าวหมกไก่ที่กรอบนอกนุ่มในด้วยล่ะ

เป็นข้าวหมกไก่ทอดอิสลาม

ไม่ใช่กลิ่นผมสิปะโท
ก็กลิ่นที่แบบมันจะต้องหอมอบอวนเวลาคุณเดินผ่านร้าน

ลิ้มลองความอร่อยกันที่ร้านนี้เลยนะคะ
ร้านสิทธิข้าวหมกไก่อิสลามค่ะ

ร้านนี้เป็นร้านของคุณลูกเกดนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายข้าวหมกไก่ทอดนี้มาสิบเจ็ดปีแล้วนะ
แต่ความพิเศษของข้าวหมกไก่ทอดของทางร้านนี้คืออะไรรู้ไหม

เล่าให้ฟังเขาจะใช้ข้าวหอมมะลิผสมกับเครื่องเทศหลายชนิดเลยค่ะ
แล้วก็เติมนมสดลงไป
จากนั้นถึงจะนำข้าวไปหุงจนสุก
ก็ทำให้ข้าวของที่นี่เนี่ยมันนุ่มมันหอมน่ารับประทาน
ส่วนไก่ทอดเขาก็จะหมักโดยสูตรลับเฉพาะของทางร้านนั่นเอง
ดูสิคะคุณนี่แค่เห็นไก่ทอดนะโอ้โหน้ำลายไหลแล้วนะคะ
หลังจากที่หมักด้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับทางร้านแล้ว
ก็จะนำมาทอดด้วยไฟแบบพอดีพอดีให้มันกรอบนอกนุ่มใน
ไปฟังเจ้าของร้านเขาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับกันหน่อยค่ะ ครับ
เห็นไหมคุณการทำอาหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณมีสูตรเด็ดสูตรเคล็ดลับดีอย่างเดียวนะ

ใส่ใจ ใส่ใจทุกขั้นตอนการทำรสชาติมันถึงจะอร่อยเด็ดแล้วทำยังไงให้รสชาติมันคงที่

ลูกค้าก็เลยติดอกติดใจในรสชาติในความอร่อยนะคะ
แต่ละวันเนี่ยเขาใช้ไก่ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยนะคุณ
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของรสชาติข้าวหมกไก่สูตรเด็ดแบบนี้
ไปกันได้ที่ร้านสิทดิกข้าวหมกไก่อิสลามนะคะ
ขายอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์
ร้านจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ

โอ้โหแล้วแบบหอมเจียวอัดมาแบบแน่น
คือผมชอบทานนะไก่ทอดที่ใส่หอมเจียวมา
ก็เป็นสูตรของอิสลามไง

คุณกินยันกระดูกอะวันนั้นดิฉันเห็น

ร้องไห้ร้องไห้เลยจะบ้าแล้วใครจะกินกระดูกไปด้วย

นั่นคือคุณชนะ
บางทีผมก็ลืมตัวพอดีฟันเพิ่งขึ้น